รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้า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

จะเป็นหนึ่งชั่วโมงแห่งความอัศจรรย์นะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครนะครับ
เขาบอกว่าเขาสามารถออกจากร่างกายของเขา
แล้วไปไหนมาไหนไปเมืองลับแลอย่างนี้

เขาบอกว่าเขาเห็นวิญญาณได้นะฮะ

เรียกว่าที่ออกเนี่ยเป็นร้อยกว่าครั้งนะคุณผู้ชมครับ
ขนาดที่ว่าอย่างที่คุณดำบอกนะฮะเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้

นั่นไง วันดีคืนดีบอกอ๋อ อยู่คนเดียวเอาผีมาเป็นเพื่อน
ทีมงานก็พยายามอ่านในเฟซบุ๊คเฮ้ย
เรื่องราวของเขาน่าสนใจสนใจมาก

แต่วันนี้ยังไงเราจะเอาแค่บางเรื่องของเขามาเล่า
ให้ท่านผู้ชมฟังว่าเขาไปเจออะไรมาบ้าง
วันนี้ขอต้อนรับคุณสุวัสดิ์หงทองหรือคุณกบครับ
เชิญครับสวัสดีครับ คุณกบนะฮะคุณกบนะครับ เชิญครับคุณกบครับ คุณกบดูเป็นวัยรุ่นทันสมัยอยู่เลย

ผมเป็นวิศวกรสื่อสารครับผม

ก็คือเกษียณออกมาได้สามปีแล้วครับ
เราขอเริ่มกลับไปเลยดีกว่า ไอ้ ครับ
เหตุการณ์ในชีวิตของคุณที่คุณบอกว่าแปลกเหลือเกินเนี่ย

คือผมเองเป็นคนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
แล้วก็เรียนอยู่แถวอำเภอบางสะพานแล้วก็

รู้สึกว่าไปนั่งสมาธิแล้วมันสบาย
ผมก็เลยติดติดตรงที่มันสบายนี่แหละครับ ครับ

แล้วก็พอหลังจากนั้นพอเราปฏิบัติไปเรื่อยเนี่ย

ผมจะนั่งสมาธิก่อนแล้วก็นอนนะครับ
แล้วหลังจากนั้นประมาณปีหนึ่งผมเรียนปวชครับ
ผมย้ายไปเรียนที่จังหวัดชุมพรนะครับ
แล้วก็มันมีอยู่วันหนึ่งผมนั่งสมาธิแล้วก็นอน

มันเป็นยังไงก็คือมันเหมือนกับตอนที่เรา

ตัวเราแข็ง ตัวเราแข็งเสร็จแล้วเราเลื่อน

แล้วก็ตัวที่มันเป็นร่างกายที่นอนอยู่
คุณกำลังจะบอกว่าคุณเห็นเหมือนกระจกสะท้อน

มันมีสองร่างเลยเรายืนร่างหนึ่งยืนดูอีกร่างหนึ่งอะครับ
เห็นบอกว่าก่อนที่วิญญาณจะออกจากร่างเนี่ย
คุณได้ยินเสียงซึ่งไม่ใช่ภาษาคน

มันเป็นตอนนี้ผมยังหาข้อสรุปตรงนั้นไม่ได้เลย
มันเป็นเสียงที่ที่เราไม่รู้เลยว่ามันเป็นภาษาอะไร

แต่มันจับใจความไม่ได้เลยว่าเขาพูดอะไรกัน
ในจังหวะที่วิญญาณออกมาจากร่างแล้วมายืนดูร่างตัวเองเนี่ย ครับ

เราคิดว่าเราตายเราก็ตกใจ
ก็คือเราก็เหมือนกับคล้ายกับ ทุลนทุลายประมาณนั้น

คือกลับเข้าร่างเองอาการของการกลับเข้าร่างเนี่ย
มันจะตัวมันจะค่อยหายชา
ตัวค่อยๆหายชาแล้วก็จะรู้สึกตัว

ติดใจ

ว่าผมมันเหมือนกับมันรับสภาพได้อะคือคือคือมันมันไม่มันไม่ไม่รู้สึกกลัวคือคือมันพลังงาน

มันเคยชินนะครับมันออกบ่อย เออมันเป็นช่วงแบบทีๆเนี่ยบางทีทุกวันเลย อาทิตย์ละกี่ครั้ง

ใช่ถ้าถ้าถี่ๆอะคือหมายถึงว่า

หมายถึงว่าถ้าเกิดเรา เอ่อรักษาศีลนะครับ
รักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนาเป็นเป็นประจำอะ

มันก็จะมีโอกาสออกได้ตลอดเวลาเหมือนกัน

เพราะการฝึกสมาธิการฝึกอะไรหรือเปล่า
ทำให้คุณสามารถออกจากร่างคุณได้เนี่ย

หมายถึงว่าอาจจะเป็นของเก่าที่เราเคยฝึกไว้ตั้งแต่ชาติก่อนหน้านี้
พอเรามาวันนี้เรามาปฏิบัตินิดหน่อย
มันก็เลยทำให้เกิด ผลสำลิดแบบนี้ครับ
หลังจากที่เรียกได้ว่าวิญญาณเนอะ
วิญญาณของคุณหลุดออกไปเนี่ย

สองเดือนนะครับก็มันมีการไปเห็นวิญญาณของ ของสัมภเวสีต่าง

หรือผีครับผมใช่ที่อื่น
ผมได้ไปอยู่กับคนอื่นไปอยู่กับเพื่อน
แล้วก็มีการ ไปอยู่หอพัก ซึ่งเป็นหอพักนั่นก็คือเป็นโรงพยาบาลเก่า
แล้วก็เขาซอยห้องให้ให้เช่าเราก็ไปอยู่มีการจัดห้องจัดของกัน
แล้วก็เอาตู้เนี่ยไปวาง พิงกับต้นเสาซึ่งต้นเสานั้นเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรตอนแรก

แล้วก็หลังจากนั้นประมาณสี่ทุ่ม ประมาณสี่ทุ่มเรา ก็มีอาการก็คือจิตออกจากร่างมันก็จะมีอาการจับจับ
เนี่ยหมายถึงว่าร่างกายมันจะแข็งแข็งแล้วก็เด็กมาเล่นกับเราเลย

เด็กนี่เป็นลูกของผีที่ตายท้องกลมที่สิงสถิตอยู่หน้าที่นั้นนะครับ

รู้ได้ยังไงเพราะว่าแม่เข้ามาด้วย

แม่เข้ามาเข้ามาเป็นรูปร่างโปร่งขาวๆแล้วก็มายืนยืนที่ปลายเท้าเราและลูกเราและลูกเขาก็มาเล่นอยู่กับเราตรงเนี้ย
เล่นอยู่กับเราตรงเนี้ยเขาก็บอกว่า ไอ้ตู้ทางซ้ายมือนั่นน่ะ ทับที่เขานะพอหลังจากนั้นน่ะเสร็จสภาพมันก็คืนคืนหมายถึงว่าเราเริ่มหายหายเริ่มหายจากตัวชาใช่ไหมครับ

จิตคุณออกจากร่างเนี่ยจะอยู่ในเฉพาะที่ตรงนั้นถูกไหมฮะ
อย่างเช่นในห้องนี้คุณจะถอดก็จะอยู่ในบริเวณห้อง
หรือถอดตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ไม่ไกลกันมาก
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่บอกคุณถอดจิตกลับไป ประจวบ เลยอย่างเงี้ยเหรอ หรือยัง ไง กลับบ้าน ได้เลยใช่
ใช่คือมันเป็นการพัฒนาของของจิต
เวลาที่เรา ปฏิบัติบ่อยๆทำซ้ำๆบ่อยๆมันเหมือนกับ

ก็ผมก็ไปแข่งทักษะอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ก็ไปพักที่โรงแรมตอนนั้นประมาณสัก สองสองทุ่มได้
ช่วงหัวค่ำอยู่เลยครับเพื่อนยังเล่นกันอยู่ในห้องอยู่เลย

ตรงที่หลับอะมันจับเลยคือจังหวะคือมันเข้าสมาธิ
มันเข้าสมาธิปุ๊บจับ จับปุ๊บ
ถึงบ้านเลย ครับ
ถึงบ้านเลยเราก็เห็นสภาพสิ่งแวดล้อมในบ้าน
ก็จะมีพ่อเนี่ยยืนอยู่ข้างใน
ก็เดินอยู่ข้างในบ้านเลยแม่นั่งอยู่เสร็จ
เราก็วนก็คือวนรอบบ้านเลย
วนรอบแล้วก็ไปสัมผัสกับราวผ้า
ซึ่งตรงราวผ้าเนี่ยแหละมันจะทำให้เรา

ประมาณสองทุ่มซึ่งมันก็กำลังหัวค่ำอะ ครับ

ก็ไปสัมผัสกับราวผ้าแล้วมันก็ดีดกลับมา
ในที่สุด จิตคุณกลับเข้าร่าง
ตอนนั้นอยู่ที่นครนครศรีธรรมราช ครับ
แต่วิญญาณของคุณเนี่ยไปที่ประจวบแล้ว
กลับเข้ามาร่านเพราะว่าคุณไปแตะราวตากผ้า

คือมันสมาธิมันถอนปุ๊บกลับเลย

เพื่อนยังเดินกัน แล้วตอนที่คุณหลับไปเพื่อนๆไม่รู้เหรอ
คุณไม่ได้อยู่ในร่างแล้ว

เหมือนกับรัดนิ้วมือได้ไหม

แต่ในช่วงนั้นคือคุณจะเห็นหมดเลยว่าแม่อยู่นี่พ่ออย่างนี้โทรกลับไป
ถามพ่อแม่ว่าเมื่อกี้พ่อแม่ทำอะไรอยู่ สมัยนั้นยังไม่มีโทรศัพท์ครับ
โทรศัพท์นะ ติดต่อไม่ได้ อ๋อโอเคไม่ ไม่ติดต่อไม่ได้ครับ
แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณเกเรมาก
บอกว่าเกเรถึงขั้นว่าเล่นการพนัน ดื่มเหล้าเที่ยวเส เพ อ่า ไม่ดื่มแต่ เสเพแต่สุดท้ายเนี่ย ถอดจิตเป็นนรกเลย อ่าครับอ๋อ เหล้าคงไม่คือ คือคือ มันไม่

คือจิตตกเราเล่นการพนันเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันเราเป็นทุกข์ทั้งวันเลย
แล้วการที่เรามาปฏิบัติกรรมฐานมันก็ทำไม่ได้ไง

บอล เป็นหนี้พนันบอล ใช่

ก็เราเราเล่นบอลเสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่า เราเป็นทุกข์

พอเราจิตตกปุ๊บเรารู้สึกว่าวิญญาณของเราเนี่ยกำลังมันอ่อน
คือจะรู้สึกได้คือผมอะบ้านอยู่ประจวบเนี่ย

ซึ่งปกติถ้าผมเบื่อหรือผมอะไรผมจะไปทะเลก็ประมาณแค่สิบกิโล
แล้วถ้าโดยปกติผมอยู่คอนโดที่นนทบุรีเนี่ย
ผมเบื่อผมก็พุ่งไปที่ทะเลที่บางสะพานเลยที่จังหวัดประจวบเลย

คือทุกครั้งถ้าเกิดเรามีกำลังมันจะพุ่งไปเลย

ใช่ไปอยู่ที่นั่นเลยแล้วแล้ววันนั้นเราก็พุ่งเหมือนกัน
แต่มันพุ่งไม่ไปมันตกลงไปชั้นตั้งแต่ชั้นสิบสามลงไปถึงพื้นเลย

ใช่ครับตรงไปถึงพื้นเลยเราสัมผัสได้นะว่าเราลงไปเนี่ย
มันผ่านตะข่ายลงไปถึงพื้นเลย
เหมือนคนตกตึกประมาณนั้นเลยครับ
อืม เหมือนคนตกตึกเสร็จแล้ว
เอ่อหลังจากนั้นเนี่ยเรานอนกลางวัน นอนกลางวันด้วยนะครับ

แม้กระทั่งว่าเห็นว่าแท็กซี่มากลับรถยังรู้เลย

ชั้นหกรู้ว่าจิตมันรู้ว่าชั้นหกนะครับ

เราไปเห็นสายตาแล้วก็เห็นหน้า ของผู้ชายคนหนึ่ง

หน้าเขาใหญ่มากเราเห็นดวงตาเห็นคิ้วเห็นหน้าเห็น

ท่านมองมาเสร็จแล้วเราก็มีสภาวะคือ

ดีดกลับตัวชาหายชาเสร็จเราก็

เราไปไหนมาเราก็เออมาเข้าใจว่า

พญายมราชแล้วล่ะที่ลงไปนั่นน่ะที่เราไปเห็นน่ะ

คุณคิดว่าทำไมคุณถึงได้ไปเห็นพญายมราช

เพราะว่าหนึ่งคือเราเอง
เราเคยปฏิบัติอยู่แล้ววันหนึ่งเรา

เราน่าจะถูกเรียกมาเตือน ครับ

นั่นคือสิ่งที่คุณคิดว่าคุณได้มีโอกาสไปนรกมาแล้ว ใช่
เมื่อนรกไปมาแล้วสวรรค์ล่ะ

วิญญาณคุณออกจากร่างบ่อยเข้าบ่อยเข้า
จนถึงเมื่อวิญญาณเขาคิดว่าคุณเป็นผีด้วยกันเนี่ย

มาอยู่เป็นเพื่อนกันคุณหนุ่มคุณก็บอกเอาสิมาอยู่ด้วยกันเพราะฉันก็อยู่คนเดียว อยู่ด้วยกันเลย ใช่

ผมก็ย้ายที่ทำงานไง
ก็คือปล่อยให้คนเช่าเนี่ยประมาณสองเดือนได้

น้องชายเสียชีวิตไปแล้วสิบสามปี